อีกหนึ่งเรื่องจะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไป
เพราะว่าสื่อของกัมพูชาเขามีรายงานออกมานะครับ
ว่าในโลกโซเชียลได้โพสต์วิพากษ์วิจารณ์การก่อสร้างโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งโรงแรมแห่งนี้อยู่บนเกาะพงันของสุราชธานี
อันนี้อยู่ที่ไทยใช่ไหมบางคนเห็นภาพแล้วคิดว่าเฮ้ยนี่คือนครวัด
แต่สิ่งที่สำคัญคือโรงแรมแห่งนี้เนี่ยก๊อฟนครวัด
และเอามาสร้างเป็นโรงแรม ทำได้หรือไม่ ค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของเชื้อชาติเรื่องของอะไรเข้ามา
ถึงได้บอกว่ามันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่นะฮะ
ตีข่าวข่าวนี้บอกว่าชาวเน็ตในกัมพูชา
แสดงความไม่พอใจหลังจากที่เห็นโรงแรมที่พักแห่งหนึ่ง
ซึ่งดูคล้ายกับการเรียนแบบนครวัดนครธม
ซึ่งโรงแรมแห่งนี้อยู่บนเกาะพงัน
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีของไทย
ที่ได้นำสถาปัตยกรรมนครวัดนครธมของประเทศกัมพูชา
มาตกแต่งเป็นตัวอาคารของโรงแรม
ซึ่งจริงแล้วนครวัดนครธม
ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ซึ่งไม่ควรถูกลอกเลียนแบบไปใช้ในเชิงพาณิชย์
โดยโรงแรมแห่งนี้มีโซโลแกนว่า
พบกับความภาคภูมิใจของนครวัด
คุณ บนเว็บไซต์ของโรงแรมนะฮะ
เท่าที่เราเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็ระบุชัดเจนบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจ
มาจากความสวยงามของนครวัด
อกจากนี้ผู้เข้าพักที่โรงแรม
ยังสามารถเลือกห้องพักที่ถูกตั้งชื่อ
ศิลปะของกัมพูชา
ทีนี้คุณแต่ละห้องพักเนี่ย
ก็มีทั้งศิลปะที่เป็นตัวอาคารนะครับ
ว่าแต่ละห้องก็มีความแตกต่างกันไป
และภายในห้องก็มีพวกของตกแต่ง

ประดับประดาไว้ภายในห้อง
เออแต่อันนี้ก็ต้องฟังต้องตรวจสอบนะ
เพราะว่ามีข้อมูลมีข้อมูลจากแหล่งข่าว
ที่เขาเปิดเผยนะบอกว่าช่วงที่สร้างโรงแรมนี้
เจ้าของเองเอาช่างจากกัมพูชา
มาก่อสร้างศิลปะแบบขอมแบบนี้
แล้วเจ้าของเองเนี่ยเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสกัมพูชา
มีภรรยาเป็นชาวกัมพูชา
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เกาะพงันนะ
โรงแรมนี้ก็ปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าที่ผ่านมา

เพราะว่านายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพังงัน
ก็คือนายวิชัยคงมั่นก็เปิดเผยบอกว่าโรงแรมดังกล่าวเนี่ย
ได้มีการยื่นแบบก่อสร้างที่ถูกต้อง
มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าดูแลก่อนการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด
ซึ่งการก่อสร้างดังกล่าวไม่ผิดระเบียบการก่อสร้าง

ที่สำคัญในมุมมองของตัวนายกสมาคม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพงันเองในฐานะนายกสมาคม
ก็มองว่าการที่เจ้าของโรงแรมนำแบบนครวัดมาจำลองเป็นโรงแรมนั้น
น่าจะเกิดจากความชื่นชอบนครวัดนครธมที่มีศิลปะที่สวยงาม
แล้วก็เป็นการร่วมสืบสารศิลปะของประเทศกัมพูชา
ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ถึงความงดงาม
แต่ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
เพราะว่าล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมของกัมพูชา
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อร้องเรียนของชาวเน็ตของกัมพูชาเขา
โดยระบุว่าการสร้างโรงแรมแห่งนี้อาจสามารถช่วยโปรโมทนครวัดได้ทางอ้อมด้วยนะ
แต่ทางโรงแรมไม่ได้ขออนุญาตทำให้ต้องมีการตรวจสอบว่าการสร้างโรงแรมในลักษณะนี้
จะส่งผลกระทบต่อเรื่องใดบ้างต่อประเทศกัมพูชาอย่างไร
คือฝั่งเราก็ตรวจสอบฝั่งกัมพูชาเขาก็ตรวจสอบด้วยนะฮะ